ก็กักตัวอยู่เช่นเดียวกันค่ะ

อยู่บ้านเธอก็มีการแชร์ในโซเชียลนะ
ว่าแต่ละวันเธอทำอะไรอะไรบ้าง

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ยินดีกับพี่ฮายด้วยแล้วกันนะคะ
นั่งมองหน้าต่างข้างบ้านกันแล้วล่าสุดนี่ทำกับข้าวกินเองแบบปังเลยจ้ะ
ต้องบอกพี่ฮายเนี่ยเขากักตัวมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
กิจกรรมในแต่ละวันของการกักตัวเนี่ยมีอยู่หลากหลายอย่างเลยในห้องสี่เหลี่ยม
หนึ่งในนั้นก็คือการทำอาหารกินเองค่ะ
ก็นี่เลยก็มีครัวน้อยนะคะในห้องของพี่ฮายนี่แหละ
เป็นขุมทรัพย์ของอร่อยเลยอยากกินอะไรนี่แหมไม่ง้อใคร
ลงมือทำซะเองทานคนเดียวด้วยนะทำเยอะเนี่ย
ไม่จะแซวอยู่โอ้โหพี่ผักปลาข้างหลังก็เยอะมากเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยมาพร้อมกับเมนูต้มตีนไก่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเองกินเองแบบปังนะที่เห็นพี่ฮายเขาตั้งกล้องกินข้าวทุกวันเนี่ย
ไม่ใช่อะไรนะเหงาคุณผู้ชมเหงาจริง
อยู่ในห้องคนเดียวก็ไม่รู้จะพูดกับใครก็ชวนแฟนคลับมากินข้าวด้วยเลยละกัน
แม้เมนูต้มตีนไก่เนี่ยช่างโดนใจจริง
โอ้โหดูแล้วลื่นปลื๊ดลื่นปื๊ดเลยไปชมลีลากันค่ะ
ตีนไก่นะกินแล้วเป็นคอลลาเจนแต่กินบ่อยไม่ดี
ทุกอย่างถ้ามันเกิน limit มันก็ไม่ดี
อาทิตย์กินสักครั้งหนึ่ง อู้อร่อยจริงอร่อยจริง
เป็นไงคอลลาเจนเต็ม
เห็นแล้วแบบโอ๊ยน้ำลายหกเลยค่ะพี่ค่ะ
นี่กินข้าวไปแล้วเดี๋ยวจะขาดหวานเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบเครื่อง

มาเป็นสีทองอร่ามเลยนะจ๊ะทุเรียนค่ะต่อเนื่องกันไปเลย
อย่าไปหยุดค่ะพี่ฮายค่ะไปต่อเลยนะคะ
ในการลีลากินทุเรียนพี่ฮายไปเลยจ้า คุณเอ๋ย สงสัยไม่เคยกินทุเรียน เป๊ะ วันนี้ปล่อย
วันหนึ่งกินเยอะๆ คือเป็นคน ที่กินอะไรก็ดูอร่อยไปหมดเลยนะ เอาจริงๆมีอีกหนึ่งเมนูนะแกอัปเดต เมื่อวาน ทำยำมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานคลุก เคล้าแล้วก็มีสละอู้น่ากินโอ้โหหลายคนเม้นแซวนะ น้ำลายแตกตามกันไปแถว โอ้โฮจ้ะ อืม ยังไง ไอ้ยะ อื้อฮือค่ะ